ไม่รู้ต้องแนะนำเสริมความปังให้แกหรือเปล่านะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราอ่านข่าวกันไป

แกประกาศขายที่สิบสามไร่สิบสามล้าน

ป่าเทพเกิดวิกฤตอะไรทางการเงินอีกหรือเปล่าอะไรฝืดเคืองหรือเปล่าป่า
ป่าก็ออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้ตกอับอะไรขนาดนั้น
คือต้องการนำเงินจากการขายที่ดินส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้ค่ะ
แล้วที่เหลือเนี่ยก็เอาไปซื้อที่ดินโซนปากช่องเขาใหญ่
เพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ทำธุรกิจขนมเปี๊ยะขั้นเทพต่อไป
ซึ่งจากความคิดเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงกลัวอีกแล้วว่าป่า
บางทีป่าก็เผลาในการทำธุรกิจบ้างดีไหมนะฮะ
กลัวว่าธุรกิจของป่าจะไปได้ไม่สวยอีก
พูดง่ายเป็นห่วงกลัวป่าจะเจ๊งขาดทุนคุณผู้ชม
แล้วก็เชียร์ให้ป่าเนี่ยกลับมารับงานในวงการบันเทิงดีกว่าไหมป่า
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะป๋าไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่เจ้าตัวเนี่ย
แสดงความคิดความเห็นต่างในเรื่องของการเมืองไปบ้าง
ก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน
จนเกิดกระแสเข้ามาด่าทอมากมาย

ยอมรับว่าทนไม่ไหวหรอกถ้าวิจารณ์กันเยอะ
แล้วก็ไม่อยากจะให้กองถ่ายต้องมาเดือดร้อน

แต่ว่าตอนนี้พร้อมจะรับแล้วนะคะ
ขอแค่บทที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าเออ
รับเชิญตอนสองตอนปุ๊บมาออกปุ๊บตายอย่างนี้
ไม่เอาป๊าบอกไม่เอามันไม่ได้เป็นเงินไง
และที่สำคัญเนี่ยป่าเทพเขามีแง้มมาด้วยนะคุณว่า

ก็จะเป็นผลงานการสร้างของนักแสดงตลกชื่อดัง

ทาบทามกันไปแล้วจ้า รับแต่ว่าเออให้มันดีๆบทดีๆหน่อยไม่ใช่เอากูไปเดินจะเอ้ยจะเอ้ยกูก็ไม่เอาไงไม่ได้เป็นพระเอกนะ
บทเออเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อพระเอกพ่อนางเอก ไปเชื่อมต่อกันหน่อยบทให้มันเออเราเป็นคนที่ว่าให้มีบทบาทบ้างอะเรื่องการแสดงมันก็โถ่เอ้ยป่าจะเล่นได้อีกเท่าไหร่

มันจะให้ไปเล่นหนังอะไรก็ประมาณนั้นแหละเรื่อง

ส่วนมากจะเป็นป่ากับมันในบทที่ว่ามันต้องดูแลป่าอะไร

ให้มีบทก็ขอบทยาวหน่อย
อย่างป๋าบอกไม่ใช่มาอาจุ้ยอาจุ้ยแล้วหายเลยอย่างนี้
ขอมีบทพูดขอเป็นตัวเอกตัวเดินเรื่องหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูผลงานของป่าเทพกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ